เป็นเรื่องของหมอนวดผู้ชาย

คือหมอนวดเขาหวาดระแวง
นึกว่าลูกค้าจะมาเล่นของทำมนต์ดำใส่
ก็เลยคว้ามีดแล้วก็กระหน่ำแทง
ฝ่ายหญิงเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาสามีเลยนะคะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ญาติพี่น้องของผู้ตายก็ร้องไห้ระงมแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่าหมอนวดผู้ชายก่อเหตุไปกระหน่ำแทง
นางพิชรัฐคริปรำอายุสี่สิบห้าปี
ก่อเหตุต่อหน้าต่อตาของสามีนางพิชรัตน์แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ครับ
จุดที่เกิดเหตุนี้อยู่ที่บ้านห้วยที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
โดยตำรวจโรงพักเมืองบุรีรำก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอกองเลือดขนาดใหญ่อยู่หน้าร้านรับซักผ้า
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยมุงดูเต็มหน้าร้านเลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านเนี่ยก็รู้ข้อมูลว่านางพิชรัตน์ผู้ตายเนี่ย
โดนแทงระหว่างขา ก็คือจริงอวัยวะเพศเลยนะ
หน้าอกอาการเนี่ยสาหัสเลยนะคะตอนที่ชาวบ้านไปเห็นเนี่ยบอก
โอ้โหต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอะแต่ท้ายที่สุดค่ะ
ทางด้านนางพิชรัฐเนี่ยเสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปก่อเหตุต่อหน้าต่อตาสามีของนางพิชรัตน์
ซึ่งสามีป่วยเป็นอมพลึกครึ่งตัว
คือสามีเห็นนะเห็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้มาแทงภรรยาของตัวเองแต่เข้าไปช่วยไม่ได้
ไม่ได้เพราะเป็นอมพลึกไงคะเพื่อนบ้านก็เห็นด้วยเหมือนกัน
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคนที่ก่อเหตุคือนายเสถียรกุญชะโมริน
อายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยนะก็เดินหนีไปเลยไปทางห้างสรรพสินค้า
แล้วก็ถืออาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุติดมือไปด้วย
จริงเนี่ยคนก่อเหตุนะเขาขับรถกระบะมาคุณ
แต่ว่าชาวบ้านช่วยกันไงดึงกุญแจรถกระบะออก
คือเหมือนกับไม่ให้ผู้ก่อเหตุหนีไปไม่ให้ใช้รถกระบะขับหนีไป
ซึ่งเขาก็เลยขับรถหนีไม่ได้เลยรีบเดินเท้าหลบหนีไปนะคะ
ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคนนี้
ถูกตำรวจรวบตัวได้แล้วก็พาไปชี้จุดนะ
จุดไหนทิ้งมีดพาไปดูบริเวณคลองน้ำบ้านห้วย

เพราะว่ามีดมันไปค้างอยู่ที่ต้นผักตบชาวา
ก็เป็นมีดปลายแหลมขนาดยาวเลยแหละนะฮะ
แล้วก็สอบสวนค่ะผู้ที่ก่อเหตุเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเขามีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เคยมานวดให้กับสามีของนางพิชรัตน
ที่บอกว่าป่วยเป็นอำมพลึกครึ่งตัวเนี่ยค่ะ
ปัจจุบันนี้สามีของนางพิชรัฐก็เริ่มมีอาการดีขึ้น
แล้วก็เคยมานวดให้กับชาวบ้านแถวนี้บ่อยเลย
คนแถวบ้านจะรู้ว่านี้เป็นหมอนวดฝีมือดี
แต่ช่วงหลังหมอนวดเขาบอกนะว่าตัวผมเริ่มมีอาการผิดปกติ
แล้วบอกว่าเวลาที่นางพิชรัฐจะโทรศัพท์มาหรือว่าไลน์มาหาผม

หมายถึงตัวผมนะ ตัวผมเนี่ยพอ รับ สาย หรืออ่าน ไลน์แล้วรู้สึก เออ อ่าน ไลน์รับสาย
ทำไมผมรู้สึกแปลกตัวเองจัง
แล้วบอกด้วยว่าผมโดนนางพิชรัฐหลอกเอาเงินไปหลายครั้ง
ก็เลยเชื่อแบบสนิทใจเลยว่าแสดงว่านางพิชรัฐเนี่ยจะต้องเล่นของ
จะต้องทำมนต์ดำใส่ผมแน่เพราะว่าผมไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย
เลยตัดสินใจคว้าอาวุธมีดแล้วก็ก่อเหตุกระหน่ำแทงนางพิชรัตน์
เพื่อเป็นการล้างมนต์ดำนะคะ
เพราะว่าเขาโกงทรัพย์สินผม ครับ เงินทองที่ผม
เป็นหมอรักษาอัมพฤกษ์อัมพาต ให้ได้มาก็เขาเอาไปทำทุน
แต่แล้วผมก็บอกว่าเงินพวกนี้มันเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์
ถ้าใครทำผิดกฎคนนั้นจะตายโหง
แต่เขาเอามนต์ดำมาใส่ผมแต่ว่าในเรื่องกฎหมายอย่าง
เขาน่ะรู้ ของสามีเขาน่ะรู้หมด สามีเขารู้ทุกอย่างครับ
เพราะเรื่องมนต์ดำเนี่ย สามีเขารู้

มาทำใส่ผมแค่ไลน์มาผมก็เป็นบ้า
โทรหาผมก็เป็นบ้า พอผมไปรักษาไหนผมก็ต้องวิ่งเป็นบ้าคนเดียว เพราะว่าผมโดน โดนของมนต์ดำใส่ตัวผม สาเหตุที่แทงนี่เพราะอะไร แหละพูดอยู่แต่ว่า
ผมโดนมนต์ดำใส่ตัวผมเขาทำมนต์ดำใส่ตัวผมทีนี้หลังจากที่เจ้าหน้า ครับ
ที่มีการสอบปากคำแล้วเนี่ยนะคะก็คุมตัวนายเสถียรหมอนวดคนนี้ส่งให้
พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนทางญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ให้ข้อมูลด้วยนะคะว่านาย
เสถียรเนี่ยได้มานวดแผนโบราณได้มาจับเส้นให้กับสามีของผู้ตายและคนใน

แล้วแต่ อาจจะผู้ต้องหาเนี่ยนะอาจจะแอบมาชอบคนตาย
แต่ว่าคนตายไม่เล่นด้วย

แล้วก็มาก่อเหตุโดยอ้างว่าถูกผู้ตายทำบนดำใส่
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อของนายเสถียรเอง
แต่อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจก็ได้แจ้งข้อหานัก
ฆ่าคนตายโดยเจตนาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
เพราะว่าตอนแรกตำรวจก็คาดว่าเป็นเรื่องของชู้สาวด้วยนะครับ